หวาดเสียวจริงๆฮะ อยู่กับแมวดีๆนี่พุ่งเข้ามาสามตัว พิษบูตัวเบอเร่อเลย โอ้โหพังประตูมุ้งลวดเข้ามาในบ้านนะครับกระโจนใส่ทั้งเด็กทั้งแมวเด็กเนี่ยหนีไปได้เพราะเด็กเห็นก่อน แมวสิกระโดดหนีตายวิ่งออกนอกบ้านแต่ไม่รอดครับ เจ้าเหมียวไม่รอดนอื้อฮือะครับถูกฝูงพิษบูสามตัวที่บุกเข้ามาในบ้านและอีกสอง
อยู่นอกบ้านไล่รุมขย่ำจมเขี้ยวตายสลดเลยฮะ เจ้าของบ้านชื่อว่าพี่สันติกสินธุรำอยู่หมู่เจ็ดตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองกาญจนบุรีบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ ตอนนั้นคุณย่ากำลังทำกับข้าวอยู่หลังบ้านแล้วก็ปล่อยให้หลานสองคนคนหนึ่งหกขวบอีกคนแปดขวบแต่ว่าในคลิปจะเห็นคนเดียวนะฮะ หลานสองคนเนี่ยเล่นอยู่ที่ห้องด้านหน้า ไอ้พิษบูถามว่าเป็นของใคร พิษบูฝูงนี้เป็นของ อืม
ตาที่เลี้ยงไว้ในวัดเขาเทพนิมิตรอยู่ใกล้ๆกับบ้านนี่แหละครับ ดีนะที่มันยังไม่ได้กัดลูกชายอะไม่อย่างนั้นเรื่องใหญ่เลย ครับ
หลังเกิดเหตุพี่สันติเจ้าของบ้านโอ้ตามหาคนรับผิดชอบเลยครับ
ไปตามหาจากหลวงตาเจ้าของพิษบูฝูงนี้หลวงตาเสียงแข็งเลยบอกว่า
พิษบูไม่ได้กัดเด็กพิษบูกัดแค่แมว เจ้าอาวาสก็เลยแนะนำให้เอาคลิปเนี่ย
แจ้งความที่โรงพักเมืองกาญจนบุรี เพราะตัวท่านเจ้าอาวาสโอ้โห
ดูซากแมวครับเรียบร้อยเลยฮะเราต้องเบลอภาพไว้ซะหน่อย
เพราะโดนขย่ำจนเละเลยฮะ เจ้าอาวาสเนี่ยแนะนำให้เอาคลิปนี้ ค่ะ
ไปแจ้งความที่โรงพักเมืองกาญจนบุรีเพราะตัวท่านเจ้าอาวาสเอง
จริงเคยว่ากล่าวตักเตือนหลวงตาที่เป็นเจ้าของพิษบูมาแล้วหลายครั้ง
แต่เห็นหลวงตาเนี่ยยังปล่อยปละละเลยอยู่เลยไม่เห็นดูแลฝูงพิษบู
ฝูงนี้ให้มันดีเลยพี่สันติเจ้าของบ้านบอก
ที่เข้าแจ้งความเนี่ยไม่ได้อยากจะเอาเรื่องเอาความหลวงตาหรอก
แค่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลหมาหน่อย
ไอ้หมาที่หลวงตาเลี้ยงไว้เนี่ยไม่อย่างนั้นนะ
เดี๋ยวมันจะหลุดออกมาแบบนี้บุกเข้าบ้านใครและอาจจะไปกัดคนเขาได้นะครับ

อยู่ในบ้านตัวเองแท้ยังไม่ปลอดภัยเลย
อย่าว่าแต่เด็กแล้วผู้ใหญ่เจอแบบนี้โดนขย่ำเข้าไปก็บาดเจ็บหนักได้นะครับ อืม ครับ